ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะต้องต้องย้ำคุณผู้ชมก่อนว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลนะคะ
เราไม่ใช่สังคมของการเหมารวม ไม่ใช่ว่าคนอาชีพนี้หนึ่งคนทำแบบนี้ อืม
แล้วคนที่ประกอบอาชีพนี้ทั้งหมดจะเป็นแบบนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูคนหนึ่งค่ะ ใช่ครับ
พฤติกรรมของเขาก็คือใช้รถเก๋ง แต่ว่าติดไซเรน ไซเรนที่เป็นรถฉุกเฉินนะคะ อืม ครับ
แล้วก็ขับรถเร็วปาดซ้ายแซงขวารถพ่อแม่ลูกคันหนึ่ง อืม
ไม่พอใจกดกระจกลงมาชักปืนขู่เลยบอกจะยิงให้ตาย ในนั้นมีพ่อมีแม่แล้วมีลูกคือมีเด็กอยู่ด้วย โอ้โฮ ครับ
ให้คุณผู้ชมไปฟังคลิปนี้กันก่อนเลยเพราะว่าพ่อแม่ลูกในรถคันนั้นเขาถ่ายเอาไว้ค่ะ

จะไปไหน เปิดไฟ ไม่รู้ไม่รู้
ได้อะไรอะ รถผมมีเด็กพี่ มึงจอดมึงจอด มึงจอด กูไม่สนใจ มึงจี้ตูดทำไม ผมมีเด็กพี่ผมมี ผมขอโทษแล้วกันพี่
ผมไม่ได้จี้ตูดพี่ผมมีเด็ก
ตาม ไม่ติดก็ปล่อยแต่มันไม่ มันติดมันติดไฟแดงเมื่อกี้

ไม่รู้โจ๊กร่วมกตัญญูยกใส่เสื้อร่วม เขาจะฆ่าเราไหมเนี่ย นี่มันกรุงเทพประเทศไทยนะลูก ครับ

เออตาม ครับ จิโต้ ร้องไห้ แล้วลุงโจ๊กน้องทำไมอะ

ถมาเขาเดินลงรถมาตามแล้วป๊าป๊าขับชิ่ง
เขาก็เลยมองแล้วเขาก็ไปแล้ว คือภาพเนี่ยมืดมองไม่ชัดแต่ว่าเสียงที่ได้ยิน
คือเนี่ยค่ะนี่คือพฤติการที่เกิดขึ้นนะคะ
ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนนึง
เปิดไฟไซเรนขับตามมาติดติดค่ะ

มีการเปิดประตูเออขออภัยเปิดกระจก
แล้วก็ชักปืนขู่ว่าจะยิงด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
คนเป็นแม่ที่อยู่ในรถเนี่ยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นว่า
ขับรถกันมาตามถนนย่านถนนนวมินค่ะ
ในรถเนี่ยมีเธอสามีแล้วก็ลูกชายอีกสามคน
ก็เห็นรถคันก่อเหตุเปิดไฟไซเรนขับตามหลังมานะ

ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยมันมีการขับรถแซงกันไปมาหลายครั้งค่ะ
แต่ไม่ได้มีการขับปาดหน้าหรือบีบแตร่ไล่กัน
คือเป็นอารมณ์เหมือนแซงกันจี้กันอย่างนี้เฉย
จากนั้นชายคนในคลิปก็แซงขึ้นมาฝั่งซ้าย
เปิดกระจกชักปืนออกมาขู่ตามที่ผู้ชายเล่าไว้ในคลิปว่า

กนหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดโจ๊ก

รถก็ค่อนข้างซาค่ะ อืมแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็มีรถรถเก๋ง

เขาก็เปิดไซเลน เป็นระยะระยะค่ะแต่ไม่มีเสียงนะคะค่ะ
ก็มาจี้ท้ายของรถที่วิ่งอยู่บนถนน
เขาก็ตีมาจากไหนไม่ทราบจากด้านหลังแล้วก็ตีคู่ด้านข้างเลยเปิดรถกระจกมาค่ะแล้วเขาก็เป็นอย่างคลิป
เขาก็เหมือนพูดจาเสียงดังค่ะว่าให้เราจอดรถเราซึ่งมากับเด็กอย่างนี้ค่ะ
ก็ตกใจ ก็ขับรถหนีก็วนอยู่อย่างนั้นประมาณสองสามรอบ
ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความที่โรงพักโคกครามแล้วนะคะตำรวจก็ตรวจสอบคลิปแล้วก็หมายเลขทะเบียนรถแหม
รู้ชัดสักขนาดนี้ก็เจอตัวแน่นอนค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายนัทธวุฒิจันสุวรรณเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจก็เลยนำตัวนายนัทธวุฒิคนนี้มาสอบสวน
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นบุคคลในคลิปจริงจริงส่วนที่ทำลงไปเขาบอกว่า
เขารีบไปช่วยเหลือคนเจ็บ ครับ คือติดไซเรนแต่ไม่ได้เปิดเสียงใช่ไหม
ช่วยคนเจ็บแต่ก็จะไปไล่ชนไล่ยิงเขาทำไม แต่คุณจะทำให้คนเจ็บนั่นน่ะ
ส่วนอาวุธในมือที่เขาบอกว่าเอาปืนมาขู่เนี่ยจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ใช่ปืนเป็นวิทยุสื่อสารผู้เสียหายคงจะมองผิดไปเอง
แต่เขาก็อยากจะขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะเพราะว่าใช้อารมณ์มากไป
ร่วมกตัญญูทุกคนที่เขาทำงานกันอยู่ ครับ
ตำรวจก็นำตัวมาแจ้งสี่ข้อหาเลยล่ะค่ะ หนึ่ง มีวิทยุสื่อสารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ติดไซเรนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข่มเหงรังแก่ผู้อื่นในที่สาธารณะ
และ สี่ ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ก็นำตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ

อีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้เหมารวมพี่กู้ภัยดีเยอะแยะมากมาย
อาจจะมีแค่คนเดียวเสี้ยวเดียวที่เป็นแบบนี้
ก็ว่าไปตามเรื่องของกฎหมายแล้วกันนะครับ